เป็นหน้าที่แสดงถึงพระปีชายานของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา
ในการดัดแปลสภาพอากาศนะครับ
สิ่งที่เราเห็นนะครับจะเป็นลักษณะอิเมอร์ซีฟ

แสดงลักษณะการเกิดฝนหลวงให้เราได้ชมกัน
และนี่แหละครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับ
ที่ฝนหลวงเหล่านี้เองก็มาเติมความชุ่มชื้นให้กับทุกหย่อมย่า
และแน่นอนครับหลังจากนี้อีกไม่กี่เดือนนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเมืองในของเราฝนหลวงเหล่านี้เอง
ถือว่ามีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่จะมาเติมเต็มความชุ่มชื้น
ขจัดภัยแรงที่จะเข้ามาเยือน
และแน่นอนครับตอนนี้สัญญาณเริ่มมาแล้วครับ
เรื่องของมวลอากาศเย็นที่มีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าความหนาวเย็นนี้จะเป็นความหนาวเย็นที่มาแรงที่สุด
แล้วก็นานที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวมานะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราก็คืออากาศจะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
การว่าจะดิ่งไปอยู่ที่ประมาณสิบสององศาเซลเซียต
หลังจากนั้นครับในวันอาทิตย์ก็จะตามด้วยบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็ตามด้วยพื้นที่อื่นต่อไป
แน่นอนครับเมื่อลมหนาวมาแรงแบบนี้ส่งผลแน่นอนต่อสถานการณ์ฝน

แต่ว่าฝนนั้นก็จะมีการเคลื่อนตัวต่ำลงไป
กลุ่มบริเวณทางตอนล่างสักส่วนใหญ่นะครับ
โดยถ้าหากเราดูจากกราฟิกต่อไปนะครับ
ฝนนั้นมีการเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกไปขออภัยนะครับจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
โดยจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
กลุ่มฝนนั้นมีการเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลง
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
สังเกตว่ามีฝนตกหนักอยู่ด้วย
เน้นหน่อยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนั้นต้องติดตามสภาพอากาศรวมไปถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มีหลายจังหวัดเลยทีเดียวที่ประกาศมาแล้วนะครับว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ภัยที่อาจจะต้องเจอกับเหตุการณ์ดินโครนถล่มรวมไปถึงน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
และที่สำคัญคลื่นลมนั้นค่อนข้างแรงละทีเดียว
ใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
และนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ